ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
ทำให้ได้แค่สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

คำว่าแม่นั้นยิ่งใหญ่และทำหน้าที่โอบอุ้ม

น้องไม่ไหวแล้วก็คือน้องน้องจะเสียแล้วแม่ทำใจนะแต่แม่ก็ไม่ยอมแม่สู้
ยังรอความหวังให้น้องกลับขึ้นมาหาย
มีลูกสองคนแล้วคนที่สามห่างกันประมาณสิบสองปีค่ะตื่นเต้นค่ะ เห็นน้องนะวันนั้นวันแรก
มากๆก็ดีใจที่ลูกครบสมประกอบแข็งแรงร่างกายครบสามสิบสอง โอ้คนเป็นแม่ก็ภูมิใจแล้ว มีลูกสามคนค่ะมีน้องออมเป็นคนโตมีน้องอุ้มคนกลางมีน้องอุ้ยเป็นคนสุดท้าย คนที่สามผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ตอนน้องได้อายุได้ยี่สิบห้าวันค่ะ
วันนั้นก็คือน้องแบบเหมือนน้องชักไปเลยแล้วก็ รีบส่งโรงพยาบาล
หมอคุณหมอก็สงสัยว่าเป็นไข้เยื่อหุ้มสมองอักเสบ

ซึ่งณตอนนั้นคุณหมอก็รอผลประมาณหลายชั่วโมง

ก็เลยน้องก็เลยได้เข้าห้องไอซียู
แล้วผลออกมาคุณหมอบอกว่ามันไม่มีเชื้อ

ก็เคยถามคุณหมอว่าน้องจะอยู่กับแม่ได้นานไหมคุณหมอ
คุณหมอก็บอกว่าประมาณสี่เดือนค่ะพยายามทำใจ
มันก็คือความรักของพ่อของแม่ของพี่
จะไม่มีณวันที่เราจะทิ้งน้อง
ส่งผลให้น้องมีอาการตอบสนองดีขึ้น
คล้ายๆว่าเขาบอกว่าแม่สู้นะพ่อสู้นะ
อุ้ยก็จะสู้คือเรารับรู้ได้เลยว่าเขาส่งพลังนั้นมาให้เรา
ปัจจุบันน้องสองขวบสี่เดือนค่ะ
ศีรษะของน้องวัดได้ที่หกสิบสี่เซนค่ะ
ถ้าเขาอยู่กับน้องอุ้มน้องอุ้มก็จะดูแลแทนแม่ได้หมดทุกอย่าง
หนูช่วยเลี้ยงน้องค่ะ อาบน้ำป้อนข้าวป้อนนมน้อง
หนูเป็นห่วงน้อง น้องชอบมีอาการชักเกร็งค่ะ

ถ้าน้องอุ้มไปเรียนหนังสือแม่ก็จะให้ยายมาอยู่ด้วย
พอดีถ้าถ้ายายมาอยู่กับน้องยายก็จะเป็นห่วงพ่อ

ต้องดูแลตาเป็นโรคซึมเศร้ามาสามสิบปีแล้วจ้ะ
บ้านยายกับน้องอ้อน่ะห่างกันกิโลกว่าๆนี่แหละจ้ะ
ปั่นจักรยานไปมาจ้ะห่วงทั้งสองจ้ะ
ก็ไปหาตาไปหุงข้าวให้ตากินทำกับข้าวตากิน
ยายไม่กล้าทิ้งตากลัวเขาจะน้อยใจฆ่าตัวตายจ้ะ
ทิ้งหลานไม่ได้จ้ะคิดถึงก็มา
ถ้าวันไหนแม่เขาไม่สบายยายก็ต้องมาเปลี่ยนเขาจ้ะ
เวลาเขายิ้มให้เราขนาดหลานเรายังสู้เลยเราก็ต้องสู้เหมือนกันจ้ะ
ยายจะไม่ทิ้งน้องอุ้ยไปไหนยายสัญญาจ้ะ
ครอบครัวเราเริ่มวิกฤตจากน้องอุ้ยอยู่แล้ว
ทีนี้เราก็มีเสาหลักคนเดียวก็คือพ่อน้องอุ้มน้องออมน้องอุ้ย
อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ตัดอ้อยถอนมันครับ รับจ้างทุกอย่างครับ
ละสามร้อยบางวันก็ได้ตันกว่า
วันหยุดน้องออมก็จะไปช่วยพ่อครับ
พ่อก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
เหนื่อย เราก็ใจไม่ดี
เป็นเบาหวานครับแล้วก็เหนื่อยหอบ
มีอยู่วันหนึ่งน้ำตาลเขาขึ้น
ซึ่งซึ่งเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เขาก็จะเหมือนคล้ายจะเป็นลม
ซึ่งในขณะนั้นมันก็อยู่ในแปลงไร่มัน
จำได้ครับว่าตัวเองเหนื่อยมาก

จนปวดเท่าทุกวันครับเครียดมั่งครับ

ไปหาตังค์ไม่ค่อยได้เต็มที่
ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่พอกินในครัวเรือนครับ
เราไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไปซื้อ

แม่ก็ตัดสินใจได้แค่ใส่เกลือให้น้องอย่างเดียว

ความฝันของแม่ก็อยากได้ทุนสักก้อน
อยากขายของอยากขายส้มตำอยู่ที่หน้าบ้าน
เราก็จะได้อยู่ใกล้ๆน้องอุ้ยทำเลเราเหมาะ
แม่คิดว่าน้องอุ้ยอยู่กับเราอย่างมีความสุขทุกวัน
โอกาสหายของน้องมันมันคงจะล่อยหลอลงเราก็ต้องทำใจ
แต่เราก็ยังหวังค่ะอยากให้คุณหมอบอกว่าน้องได้ผ่าตัด
แม้ความหวังมี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่ก็จะยอมเพื่อน้องจะได้มีชีวิตอยู่กับแม่เป็นนาน

แม่นี่ที่เฮ เพลงกลอ

รักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน

ก็คือรักของพ่อแม่ที่มีต่อบุตรนั่นเองนะครับ
สองปีสี่เดือนครับที่แม่อ้อและครอบครัว
ต้องดูแลน้องอุ้ยอย่างใกล้ชิดและธนุถนอม
ความรักของครอบครัวสามารถต่อชีวิตของน้องอุ้ยมาได้ร่วมสองปี เราไปพูดคุยครอบครัวของแม่อ้ออยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับแม่อ้อ พ่อแสนสวัสดีครับคุณยาย สวัสดีเด็กๆนะลูกนะ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนเข้ารายการก็น้องอุ้ยอยู่ด้วย แต่เผอิญว่าในสตูเรามันจะมีไฟด้วยแล้วก็อากาศจะเย็นมากน้องก็เลยอาจจะงอแงตอนนี้

ห่วงนะ วิกฤตของครอบครัวเรานะครับมาพูดถึงวิกฤตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
นั่นก็คืออาการป่วยของน้องอุ้ย

คลอดออกมาทุกอย่างปกติหมดเลย
กี่เดือนถึงได้มีอาการที่ว่าเริ่มผิดปกติ
ตอนนั้นน้องผิดปกติตอนน้องได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าวันนี่แหละค่ะ
เริ่มแรกคือน้องไม่ทานนมก่อนจะร้องงอแง ครับ
พอแล้วเขาก็เกร็งอะค่ะเกร็งแบบอย่างนี้
แต่ไม่ถึงกับชักแบบแขนขาเขาเกร็งไปเลยค่ะ

ก็เลยแบบพาน้องไปโรงพยาบาลเลยค่ะ

ขณะนั้นก็คุณหมอก็รีบตรวจอย่างละเอียด
ดูแล้วว่าเป็นก้อนเนื้ออยู่ในหัวของน้อง
หมอก็เดินมาบอกแม่ว่าตอนนี้น้องไม่ไหวแล้วนะ
น้องอยู่กับแม่ไม่ได้แล้วนะ
ที่น้องอยู่ได้เนี่ยเพราะออกซิเจนของหมอ ค่ะ
ในความรู้สึกของแม่ตรงนั้นคือเขาสุดลงเลยคือแบบ
มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแรงขนาดนั้นค่ะ

ที่ที่ให้ให้เครื่องช่วยหายใจอยู่นั้น
น้องก็ยังไม่ดีขึ้นคุณหมอก็บอกว่า
แม่พร้อมแล้วไหมทำใจได้หรือยัง

เพื่อน้องเขาจะได้รับรู้ความรู้สึกของแม่
หนูก็คุณหมอก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทั้งสาย
พอได้เข้าไปไม่กี่ชั่วโมงน้องก็มีปฏิกิริยาตอบรับกลับ
คือแบบทำตาปิบแล้วก็เขากำมือพ่อเขาไว้
และแล้วปฏิหารก็มีจริง จากที่คุณหมอบอกว่า
น้องไม่สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้แล้วนะน้องกำลังจะไป
ความรักของผู้เป็นพ่อและแม่มีจริงครับปฏิหาร
หมอก็ค่อยลดออกซิเจนลง ลดลงน้องก็เริ่มหายใจเองได้
เริ่มสู้กลับมาไหวอีกรอบคุณหมอก็ยังปลอบโยนเราอยู่ว่า
แม่ก็ทำใจไว้นะคือแบบก้อนเนื้อตัวนี้
ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลให้น้องจากแม่ไปวันไหน
หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วน้องจะอยู่กับเราได้นานไหมคะ
คุณหมอบอกว่าอาจไม่เกินสี่เดือนอาจจะถึงสี่เดือนประมาณนี้ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องรอดชีวิตมาได้แล้วก็อยู่อย่างแข็งแรงนะครับ

เห็นบอกว่าแม่ก็พยายามที่ให้น้องเนี่ยรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
ก็จะไปหาคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับสมองเลยค่ะ
องค์ประกอบก็คือน้องตัวเล็กยังยังอายุน้อยอยู่
แล้วมันก็อยู่จุดสำคัญคุณหมอทุกโรงพยาบาลพูดเหมือนกันหมดเลยว่า
ผ่าไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้เลยคุณแม่
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเราแม่จ๋า

ว่าจะเป็นคุณหมอทางโรงพยาบาลก็ดี

ค่ะ ขอฝากน้องวีไว้ด้วยนะคะ
คืออยากให้คุณหมอเฉพาะทางบอกว่าแม่ผ่าไหมเปอร์เซ็นต์รอดมีนะ
น้องแข็งแรงขึ้นแล้วน้องโตแล้วแม่จะผ่าไหม
หนูจะเซ็นผ่าทันทีเพื่ออยากเอาก้อนเนื้อนี้ออกค่ะ
จะเป็นพระคุณอย่างมาก
ฝาก ด้วยนะคะคุณหมอที่ที่สามารถที่จะผ่าให้ได้
มาพูดถึงวิกฤตที่สองที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรานั่นก็คือคุณพ่อสาร ซึ่งป่วยเป็นเบาหวาน

เหนื่อยครับทำงาน หัวใจสั่นครับ เวลาทำงานหนักๆก็ มีอาการเหนื่อยปากซีดแล้วก็ กระจิกเป็นลมครับ
แล้วตอนนี้พ่อทำงานอะไรบ้างอะครับ

แต่ก่อนรายได้ก็วันละสามสี่

รายได้ตอนนี้ก็ลดน้อยถอยลง
ครอบครัวเรามีหนี้ไหมอะครับ

สิ่งที่พ่อห่วงมากที่สุดในตอนนี้คืออะไรครับพ่อ

กลัวตัวเองเป็นอะไรไป
แม่ก็จะรับภาระลูกทั้งสามคนครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ขอให้ชีวิตเราฝ่าฟันไปด้วยดีครับ
คนเราเวลาเป็นครอบครัวเนี่ยเวลาทุกข์เวลาท้อนะครับต้องจับมือแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันเดินไปด้วยกันที่สำคัญนะครับในครอบครัวนี้ก็ยังมีเด็กน้อยซึ่งเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นทรัพย์อันประเสริฐของบ้านเลย
น้องอุ้มเป็นกำลังหลักในบ้านเลยใช่ไหมลูก

แม่กับพ่อ ไปทำงานนอกบ้านหนูก็ต้องรับภาระดูแลน้องเหรอลูก

แล้วหนูต้องดูแลอะไรน้องบ้างลูกวัน
หนูคอยป้อนข้าวป้อนนมป้อนยาน้องค่ะ

แล้วหนูเอากำลังใจมาจากไหนลูก

เวลาอยู่กับน้องแล้ว เล่นกับน้อง แล้วน้องก็ยิ้มหัวเราะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
มาถึงออมบ้างลูกออมออมเรียนชั้นไหนแล้วลูก

ไม่เรียนค่ะ
ต้องมาทำงานช่วยพ่อกับแม่
ก็อยากบังคับให้เขาเรียนนะคะแต่เขาสงสารพ่อ
เขาจะพยายามช่วยพ่อทุกอย่างในขณะที่พ่อเขาไม่ไหว
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากช่วยพ่อตรงนี้
หนูก็เลยเลือกเสียสละที่จะออกจากโรงเรียน
เพื่อมาทำหน้าที่แทนพ่อก่อน
พี่เออยากจะบอกอย่างนี้นะลูกว่า พ่อและแม่คือพระในบ้าน

ถ้าเกิดว่าเราทำดีกับท่าน มีแต่วันเจริญจำไว้นะลูก
มาถึงยายบ้างยายจ๋ายายสร้อย ยาย จ๋า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะหกสิบแล้วจ้ะ

บอกว่าอยู่กับตาสองคนเหรอจ๊ะ

ยายห่วงอะไรลูกสาวคนนี้มากที่สุดนะครับ
ห่วงทุกอย่างเขาที่กลัวเขาจะเป็นล่มป่วยลงไป
กลัวจะเอาหลานไม่ไหวจ้ะ
อยากให้เขาอยู่กับลูกเขาจ้ะ
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยพี่อ้ออยากเอาทุนไปทำอะไรครับ
หนูก็อยากมีอาชีพอยู่บ้านอยู่ใกล้น้อง
ได้ดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแลน้องอุ้ย

ก็อยากเปิดร้านขายอาหารอีสานค่ะในทางที่เราถนัด
จะได้อยู่ใกล้ลูกจะได้ดูแลค่ะ
จะได้เป็นทุนพาน้องไปโรงพยาบาลไว้ดูแลน้องในในขณะที่พ่อเขาไม่ไหว อยู่ค่ะ

คุณผู้ชมครับความรักของแม่นั้นสร้างปฏิหารให้กับลูกได้เสมอ
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่อ้อจากจังหวัดตาก
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อในเกมต่อชีวิตครับ
ตำส้มตำหนักหนึ่งกิโลกรัมภายในระยะเวลาสามนาทีเริ่มจับเวลาครับ
ยังครับยังยังยัง